สำหรับผู้จุ๋ยล่าสุดจุ๋ยเลยเห็นทั้งหลังมั้ยคะ
ตัดผมได้เพราะว่าละครปิดกล้องไปแล้วนะคะ
จุ๋ยก็เลยบอกว่าเออเวลานี้แหละเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะ

จะตั้งใจกันอย่างเต็มที่สักที
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เอาจริงพูดจริงคือเครียด คือเวลาเล่นละครเนี่ยเราก็เต็มที่กับทุกบทบาท

ตอนนี้ก็คือกลับมาปรับฮอร์โมน

ผมสั้นเนี่ยเกี่ยวว่าผมเสีย

นัดแล้วค่ะไม่นัดแล้วค่ะ ใช่ธรรมชาติจริงๆคือบางทีมัน
หนูมีมาเนี่ยหนูจะสามเดือนผ่านไปจะรีบมาบอกทุกคนเลย